พาไปดูคลิปของฝรั่งเมืองแพร่ เอ๊ะ หน้าตาฝรั่งมากๆ
แล้วว่าพูดภาษาเหนือทำไมชัดจังเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
ผมรักเมืองไทยมากมาก
โอ้ฝรั่งอู้ไทยนี่ถึงม่วนแต้

ผมก็อู้คนเดียวใครหัวคนเดียวอะม่วนก็ โอ้ โห ต้น เออ
ตอนแรกทูเป็นฝรั่งที่ไม่ปกติปกติปกติ
เป็นฝรั่งปกติที่พูดภาษาไทยพยายามให้ชัด
ใช่ค่ะ พอเป็นของจริงปุ๊บแต่
อ้าวอู้กำเมืองได้คล่องมากเลยทีเดียว
คำเมืองนี่คล่องมากจริงนะ
คล่องมากแล้วคือ speed level นี่คนเหนือเลยนะ
ใช่ค่ะซึ่งหลับตาฟัง part หลังเนี่ยโอ้โห
นึกว่าเป็นคนเหนือมาเองนะคะ
คลิปนี้ก็ด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ
ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คว่าอุดมสุขเสน่ห์

ชื่อของเขานี่แหละ Facebook ส่วนตัวของ เขาเลย อ๋อ
นี่ตามไปดูต่อ เป็นไปได้ เขาต้องชื่ออดัมแน่เลยอะ มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องชื่ออดัม
โอ้นะคะก็โพสต์เองแชร์เองแบบนี้แหละ
ยอดวิวตอนนี้ ห้าแสนแปดพัน ครั้งแชร์ไปเกือบหมื่นครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนมีคอมเมนต์เกือบ สามพัน ครั้งเหมือนกัน

คือเขาเขียนแคปชั่นบอกว่าฝรั่งพูดไทยตึงหน้าฟังแต้
หรือในภาษาไทยก็หมายความว่าฝรั่งพูดไทยมันน่าฟังมาก
ก็เป็นคลิปสั้นนี่แหละค่ะแต่ได้ใจคนไทยหลายคนนะคะ
หลายคนก็ชื่นชมบอกว่าฝรั่งคนนี้สามารถพูดภาษาเหนือได้ชัดเจนมาก
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังนายอุดมสุขเสน่ห์
คุ้นเลยเนอะ ชื่อแบบไทยไทย
เขาบอกว่าเขาเป็นฝรั่งที่อยู่ในฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยมานานแล้วนะคะ
ตอนนี้อายุสี่สิบปีทำงานอยู่ที่จังหวัดแพร่
ตัวเองเกิดที่สหรัฐอเมริกา
คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวอเมริกันทั้งคู่
แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยที่จังหวัดแพร่เนี่ยตั้งแต่อายุสองขวบ
แล้วก็เรียนที่ไทยตั้งแต่เด็กสามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนนะคะ

เวลาพูดภาษาเหนือเนี่ยหลายคนก็ตกใจ
เหมือนพวกเรานี่แหละ อะไร คุณ ก็ต้องตกใจสิคุณ
หน้าฝรั่งพูดอู้กับเมืองได้ชัดมากอย่าพยายามเลย
น้องเฟื่องไม่เป็นไรลูก เนาะ เราเรา
ทุกคนเลยเห็นถึงความพยายาม ดูไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากกว่าเฟื่องระดานะคะ
ก็บอกว่าเวลาที่เอ่ออัพเอ่อ

ก็บอกว่าเพราะว่าคนเห็นตกใจบ่อย
ก็เลยอยากที่จะมาอัพลงโซเชียลดูลองดูนะคะ

แต่ว่าติดตรงที่ว่ายังไม่ได้สัญชาติไทย

ตัวเองก็ต้องคอยทำเรื่องขอต่อวีซ่าเพื่ออยู่ในประเทศไทย
เสิร์ชได้อุดมสุขเสน่ห์เผื่อใครอยากจะไปเป็นแฟนคลับเขานะคะ
เป็นภาพบอกว่าขอสัญชาติไทยครับด้วย
แล้วก็เป็นเหมือนต้องการแหละ
เพราะว่าเขาก็รู้สึกเหมือนหลายคนอยู่เมืองไทย

ฟังอีกทีได้ไหมอยากฟัง
โอ้สวัสดีครับ
ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
ผมรักเมืองไทยมากมาก
โอ้ฝรั่งอู้ไทยนี่ถึงม่วนแท้
ผมก็อู้คนเดียวใครหัวคนเดียวอะม่วนก็